คุณผู้ชมฮะเรามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากการที่มีการชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานนี้
แล้วก็ไปสาดสีใส่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็บางกล้องวงจรปิดบางตัว
ถูกผู้ชุมนุมปีนขึ้นไปแล้วก็ไปบิดกล้อง
นะครับเมื่อวานเราก็จะเห็นนะฮะในภาพข่าวต่างนะครับ
ซึ่งมีการสำรวจตรวจสอบเรื่องของความเสียหายแล้ว
แต่ตอนนี้มีการแก้ไขบางส่วนแล้วนะคุณนะ

สภาพปัจจุบันก็มีการแก้ไขอะไรไปบางส่วนแล้วนะครับ

พบว่าเต็มไปด้วยคราบสีที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้สาดใส่

แต่บางจุดก็มีการทาสีกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยนี่แหละครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะฮะพื้นถนนพระรามหนึ่ง
ขาเข้าขาออกตรงพื้นก็มี ร่องรอยประวัติศาสตร์
เรื่องของการขีดการเขียนเรื่องของสีต่าง
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ป้ายชื่อของสำนักงานภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับรวมถึงรั้วเนี่ย

แม้ว่าบางส่วนจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตปฐุมวันนะฮะ
มาทำความสะอาดมาขัดถูมาใช้สีขาวมาทา
เพื่อทับรอยสีและข้อความต่างที่ไม่สุภาพ

แต่เช้าวันนี้ก็จะเห็นร่องรอยอื่นอย่างชัดเจนนะครับ
โดยสองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
แล้วก็ในส่วนของพันธ์ตำรวจเอกหญิงสิริกุลกริจพิทยบุญ
ก็ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบความเสียหายในช่วงสายที่ผ่านมานี้

ว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองพบความเสียหายหลายจุด
อย่างกล้องวงจรปิดจำนวน สิบสาม ตัวเสียหายนะฮะ
ถูกบิดนะครับหรือว่าถูกกลุ่มผู้ชุมนุมสาดสีใส่เข้าไปที่กล้องวงจรปิดนะครับ
ป้ายหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละ
ป้ายตรงนี้แหละเป็นป้ายกระสุนตกเลยคุณ
คือว่าสีเนี่ยโอ้โหโดนสาดแน่นอนนะครับก็เสียหาย
แกงรั้วหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโคมไฟหน้าทางเข้า
โดยทั้งหมดยังอยู่ในระหว่างการประเมินมูลค่าความเสียหายนะครับ
อย่างไรก็ตามได้มีการแจ้งความเอาผิดกับผู้กระทำไว้ที่สนปทุมวัน
เพราะอย่างที่เมื่อวานนี้ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธบรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญก็บอกว่า
ขั้นตอนมันก็ต้องตรวจสอบทรัพย์สินเสียหายก่อนใช่ไหม
จากนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะให้ผู้ที่มีอำนาจ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี
นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดเผยว่ามีนายตำรวจสามนาย
รักษาการอยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งก็ได้มีการแจ้งความเอาผิดกับผู้กระทำผิดด้วยเช่นเดียวกัน

จากการถูกคว่างปลาสิ่งของจากข้างนอกเข้ามา
มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินสำหรับทรัพย์สิน
ส่วนเรื่องของตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำอยู่ภายใน
ได้รับบาดเจ็บ ก็ต้องแจ้งความอันนี้ก็จะเป็นคดีอาญาต่อไปนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับยังมีรถตำรวจอีกหนึ่งคันของสนสุวินทวงศ์นะครับ
ก็ถูกพ่นสเปรย์แล้วก็เจาะยางเสียหายหนึ่งคัน
ส่วนรถของสื่อมวลชนนั้นยังไม่มีรายงานนะฮะ
ได้รับความเสียหายไปด้วยหรือไม่
ทีนี้เขาก็มีการขอฝากเตือนว่าการชุมนุมเป็นสิทธิตามกฎหมาย
แต่ขอให้ชุมนุมโดยสันติไม่ใช่การทำลายทรัพย์สินราชการ
ที่มาจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศนะครับ

ก็คือการทำให้เสียทรัพย์นะครับอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี

แล้วก็ถ้ารายละเอียดกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องพรบความสะอาดของบ้านเมือง
มีอัตราโทษเปรียบเทียบปรับไม่เกินห้าพันบาทนะครับ
สำหรับการกระทำบนพื้นถนนที่มีการฉีดสีสเปรยพ่นสี
หรือทำทางเท้าบาดวิถี ที่มันทำให้เลอะเทอะครับ

ความเสียหายต่างบริเวณด้านหน้า

จะต้องรีบมีการปรับสภาพให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะครับ
แหมถ้ำเสือโดนแบบนี้ซะแล้วนะฮะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อีกท่านหนึ่งพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ

เมื่อวานเราเห็นใช่ไหมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยิงเลเซอร์สีเขียว
ส่องเข้าไปที่อาคารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือเรื่องการยิงเลเซอร์เนี่ยจะ
และถี่ถ้วนหากใช้เลเซอร์โดยมีเจตนาเล็งเห็นผลให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายได้รับบาดเจ็บนี่คือคำตามกฎหมาย นะครับก็ต้องพิจารณาเจตนาที่แท้จริง นะฮะเหมือนแบบสมมติปืนมีเลเซอร์ อา อา
อะไรอย่างนี้ส่องให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
นี้ผิดนะครับแต่ต้องดูว่า
เลเซอร์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมส่องเข้าไปที่ตึกเนี่ย
เป็นเลเซอร์เพื่อแสดงสัญลักษณ์แค่นั้นหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ